ก็อยากถามเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล
เรื่องวุ่น ใช่จะมีขึ้นคือ สิบสอง กุมภาถูกไหม ใช่

คือเดิมเนี่ยจะมีผู้สมัครลงชิงตำแหน่งสามคน
ก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ

แต่ว่าคุณวรวีเนี่ยโดนตัดสิทธิ์เนื่องจากว่ามีปัญหากรณีที่
เคยถูกกล่าวหาว่าทุจริตแล้วก็โดนฟีฟ่าลงโทษนะครับ

และทีนี้เนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงสมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
แต่ก็ได้มีการตั้งคำถามถึงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนปัจจุบัน
ถึงเรื่องจริยธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไม่ยอมเปิดเผย
เอกสารแบงค์การันตีบริษัทที่ได้สิทธิ์ดูแลสิทธิประโยชน์ของสมคม
รวมทั้งการตั้งเงินเดือนให้กับตัวเองที่สูงมากของนายกคนปัจจุบัน
นายวลีมะกุดีนะครับอดีตนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และผู้สมัครลงเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่จะมีการเลือกตั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
เป็นผู้ชนะได้เป็นผู้บริหารสิทธิประโยชน์ของสมาคมฟุตบอล
และบริษัทไทยลีกจำกัดด้วยมูลค่า สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท
เป็นระยะเวลา สี่ ปีนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย
แต่ไม่มีการเปิดเผยเอกสารแบงค์การันตี
ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ต่อกรณีไม่เปิดเผยเอกสารแบงค์การันตี

ทั้งที่พลตำรวจเอกสมยศเคยเปิดเผยว่า

แต่กลับไม่แสดงเอกสารให้เห็นชัดเจน
เพราะนอกจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้ว
ยังส่งผลเสียต่อวงการฟุตบอลไทยเป็นมูลค่ากว่าหลายร้อยล้านบาทด้วยนะครับ
นอกจากนี้อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล สี่ สมัยยังกล่าวอีกว่า
บรรดาสโมสรสมาชิกได้ฝากตนมาถามถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสมยศ
ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดือนละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
ว่าเป็นความจริงหรือไม่ถ้าเป็นจริงก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง
และยังผิดพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย
ที่ห้ามไม่ให้สมาคมกีฬาหาผลกำไรหรือรายได้เพื่อมาแบ่งปันกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวไทยลีกนะครับเมื่อวานนี้โปลิสเทโล เอฟ ซี เปิดตัวชุดแข่งใหม่
และเผยความพร้อมของทีมในคอนเซ็ปต์ไลฟ์อัพนะครับ
เพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกฤดูการใหม่ สองพัน
นำโดยโค้ชอ้นรังสรรวิวัฒน์ชัยโชคที่พาทีมมังกรโล่เงิน
เลื่อนชั้นกลับสู่หลีกสูงสุดได้อีกครั้ง
พร้อมด้วยกำลังหลักนะครับทั้งทิตาทรและทิตาวีอักษรศรี
ฤดูการนี้โปรลิสเทโลตั้งเป้าขอจบอันดับกลางตารางนะครับไม่ต่ำกว่าอันดับ แปด
ขณะที่ในเกมฟุตบอลถ้วยหวังว่าทีมจะทำผลงานลุ้นเข้ารอบลึกๆได้
เกมนัดเปิดสนามนะครับโปลิศเทโรจะต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ
ส่วนฟุตบอลโค้กครับ สองพันสิบเก้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอ
อัสสัมชัญยูไนเต็ดบุกเสมออาร์มี่ยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่ง
โดยอสัมชันได้ประตูขึ้นนำนะครับจากวรวุฒิศรีสวัสดิ์นาที ยี่สิบสอง
ก่อนที่อาร์มี่จะตีเสมอได้นาทีสี่สิบสามนะครับ
จากการมงของอภิรักษ์เชนประโคนรวมผลสองนัดอัสสัมชัญเข้ารอบรองด้วยประตูรวมสองต่อหนึ่ง